ก็ยังคงทำงานช่วยเหลือสังคมอยู่แหละเขาก็ออกมาบอกว่าเขาอยาก
จะทำโครงการทำเสื้อสีชมพูร่วมกันร่วมกับโรงพยาบาลศิริราชนะคะแล้วก็มีการเหมือนกับ
ขอทุนใครที่อยากร่วมอุดมการณ์กัน ก็ผ่านไปปรากฏว่าเอ๊ะวันนี้มันเกิดดราม่ากับเงินจำนวนสองล้านบาท
ระหว่างคุณบินบรรลือฤทธิ์กับนายเสียโป้โป้อานนท์แล้วก็นายสันทนประยุณรัฐด้วยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องมีการชี้แจงกันว่าตกลงแล้วประเด็นมันไปมายังไงกันแน่
เงินสองล้านที่ให้คุณบินไปเข้าส่วนตัวเข้าโครงการได้จริงไม่จริงโปร่งใสขนาดไหนยังไง
เพราะว่านี่ค่ะวันนี้นายสันทนประยูณรัฐอดีตรองผู้กำกับการตำรวจสันติบาลนะคะ
จัดแถลงข่าวเลยร่วมกับนายเสียโป้โป้อานนท์คือนายสันทนาก่อนหน้านี้เขาไปยื่นหนังสือต่อ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าอยากจะให้สืบสวนพฤติการการรับเงินบริจาคของคุณบินบรรลือฤทธิ์
ดารานักแสดงชื่อดังกรณีแอบอ้างโครงการจัดทำเสื้อสีชมพูโรงพยาบาลสิริราช
อาจเป็นการแสวงหาประโยชน์ส่วนตัวโดยมิชอบ
เพราะจริงก่อนหน้านี้คุณบินก็โดนเรื่องให้ชี้แจงอะไรอย่างนี้มาหลายรอบเหมือนกัน

แล้วก็ชี้แจงกับทีมข่าวของเราไปแล้วรอบนึงนะคะนายเสียโป้ก็ชี้แจงไปแล้วเหมือนกัน
แต่ประเด็นของวันนี้ก็คือว่านายสันทนะเนี่ยบอกว่าวันนี้อยากจะให้มาเจอกันทุกคนเลย
คือจะได้ คุย พร้อมๆกัน มัน ก็เลยเป็นประเด็น ว่าจะเชิญคุณบินมาด้วยแต่คุณบินไม่มา
ใช่ก็เลยเหลือแค่สองคนนะคะซึ่งนายสันทนาบอกว่าก็พยายามติดต่อคุณบินแล้ว
แต่ว่าติดต่อไม่ได้เลยแล้วก็ไม่ได้มาร่วมแถลงข่าวด้วย
โดยให้เหตุผลว่าที่ทำเป็นสีชมพู
เพราะว่ามันจะได้หลุดพ้นจากเรื่องของประเด็นการเมือง
เพราะว่าถ้าทำสีเหลืองเนี่ยเดี๋ยวก็ถูกโยงถูกดึงอะไรไปอีกนะคะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาสนใจนะก็มีอุดมการคล้ายกันกับคุณบิน
งั้นเดี๋ยวเขาร่วมด้วยก็แล้วกันแต่ขอประสงค์ออกเงินแต่ไม่ประสงค์ออกน้ำ
ก็คือไม่ขอออกหน้าทีนี้พอถึงจังหวะที่ต้องโอนเงินให้กัน
บังเอิญจำได้ไหมคะที่นายเสียโป้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆ่าคนตาย
ที่ว่ายิงกันอะ ใช่ที่มีคลิปภาพเสียโป้โผล่หน้าออกมาแล้วเขามีเรื่องมีราว
เคนกับน้องชายเขาอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยเป็นจังหวะที่มันขลุกขลักก็เลยไม่ได้โอนเงินให้
เอ่ยปากขอยืมจากผู้ใหญ่ที่ชื่อซ้อแต่ซ้อบอกซ้อไม่มีสิบล้านซ้อมีให้ยืมแค่สองล้าน
ซ้อก็ไปปรึกษานายสันทนะและทีเนี้ยมันเลยกลายไปเหมือนกับว่าเอ๊ะจังหวะของการโอนเนี่ยไหนๆคือถ้ามันยังไม่สะดวกต้องรีบโอนขนาดนั้นไหม
เพราะว่านายสันทนาบอกว่าเหมือนคุณบินเนี่ยเร่งรัดให้รีบโอนเงินให้
วินเลยแล้วกันครับถ้าไม่ผิดก็ให้เขาตรวจสอบเถ
เพราะถ้าถ้าพี่บินไม่ผิดเนี่ย รองต่อก็เสียแน่นะฮะ
ผมก็รักทั้งคู่นะพี่ผมต้องขออนุญาตนะพี่
ไม่ต้องรักผมก็ได้วันนี้ไม่เป็นไร
แต่เวลาเงินขาดมือก็ค่อยนึกถึงผมรักผมวันนั้นแล้วกัน
ก็อย่างที่บอกบอกว่ามัน คือก็ให้เขาตรวจสอบไปเนี่ย
มันไม่มีอะไรอยู่แล้วถ้าพี่คิดว่าว่ามันไม่มีอะไร
ใช่ไหมครับ มันก็ไม่มีปัญหาแต่ว่า อย่าง อย่างเขา เอกสารครบเรื่อง นี้มันไม่ใช่ดราม่าแล้วไงโป้

สรุปแล้วประเด็นมันก็คือคุณบินติดต่อนายเสียโป้
ว่าอยากร่วมบริจาคไหมนายเสียโป้บอกอยากบริจาคสิบล้าน
แต่ตอนนั้นถูกดำเนินคดีก็เลยถูกระงับเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินไปยืมเงินซ้อซ้อให้สองล้านแต่ซ้อนี่แหละไปปรึกษานายสันทนะแล้วก็ตั้งข้อสังเกต
เรื่องของการโอนเงินนายสันทนะก็เลยออกมาเดินเรื่องในเรื่องนี้
นายสันทนะก็เลยบอกว่าขอยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวอะไรกับคุณบินนะ
แต่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนที่เป็นวันนัดโอนเงินสองล้านบาทเนี่ย
คุณบินได้โทรกลับมาเรื่องของการโอนเงินก็เลยถามที่มาที่ไป
แต่คุณบินเนี่ยบอกให้โอนเงินสองล้านบาทเข้าบัญชีส่วนตัว
ตรงนี้แหละก็เลยทำให้เอกใจเพราะน้ำเสียงที่พูดให้โอนเงินเนี่ย
มันเหมือนกับการบังคับให้โอนไม่ได้เหมือนกับการขอรับบริจาคด้วยน้ำเสียงด้วยอะไรด้วย
ยืนยันว่าที่ให้ตรวจสอบก็เพราะว่าอยากจะสร้างความมั่นใจต่อโครงการนี้
มีการถามไปที่โรงพยาบาลสิริราชได้รับการยืนยันว่ามีการดำเนินโครงการนี้จริง
เปิดรับบริจาคเพื่อสมทบทุนอาคารนวมินทรบดินทร์บพิตร แปดสิบสี่ พรรษา โรงพยาบาลสิริราช วงเงิน ยี่สิบสี่ ล้านบาท
ทำเรื่องขออนุญาตผลิตเสื้อสีชมพูพร้อมตราสัญลักษณ์ สองแสนสี่หมื่น ตัว
ผู้ที่มีความประสงค์ที่จะร่วมกันบริจาคสามารถโอนเงินผ่านบัญชีสิริราชมูลนิธิ
ซึ่งก็จะได้ของที่ระลึกก็คือเสื้อสีชมพูหนึ่งตัวในทุกการบริจาคหนึ่งร้อยบาท
อันนี้คือคำตอบจากทางสิริราช
ได้บริจาคสิบสองล้านบาทให้กับทางมูลนิธิ
แล้วก็ทำเรื่องเบิกเสื้อมาทั้งหมดแล้ว
เพื่อนำไปจัดหาเงินบริจาคมาสมทบเพิ่มเติมในส่วนที่เหลือภายในสิ้นเดือนธันวาคม
คุณบินไม่เกี่ยวกับโครงการนี้อันนี้ก็เลยเป็นประเด็นอีก
ดังนั้นการที่คุณบินชี้แจงมาว่าเป็นคนกลาง
ประสาน ผ่านผู้รับมอบอำนาจจากเจ้าของโครงการนี้
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันไม่ตรงกับข้อที่จริงหรือเปล่า
ตกลงแล้วโครงการนี้ใครเป็นคนดำเนินโครงการกันแน่
เกี่ยวกับการรับบริจาคในการผลิตเสื้อสีชมพูค่ะ
สีชมพูพร้อมตาสัญลักษณ์ ซึ่งเขาได้รับอนุญาตมาแต่เพียงผู้เดียว
แล้วตกลง หนังสือของคณะบดีแพทยศาสตร์นี่ปลอมสิ
คุณหมอบนคุณคุณหมอบุญนี่ปลอมสิ
เขาพูดอย่างนี้เลยแล้วแสนแสนตัว
ในเมื่อโรงพยาบาลเนี่ยฮะคุณหมอเบิกมาแค่ยังแค่ สองแสนสี่หมื่น ตัวเอง
แล้วสามแสนตัวตกลงคุณไปจ้างสำเพ็งทำไหม
ใช่ไหมตัวละสามสิบบาทใช่ไหม
แล้วคุณไปขายนี่คุณค้ากำไรหรือเปล่า
ทีมข่าวเราก็พยายามจะติดต่อหาคุณบินอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมไหม
ซึ่งคุณบินเนี่ยวันนี้ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
คุณบินบอกว่าไม่เอาละผู้จัดการบอกมาบอก
ไม่อยากต่อความยาวเสาความยืดอะไรทั้งนั้น
ชี้แจงไปหมดแล้วตั้งแต่วันที่เป็นข่าว
คุณบินบอกว่าจะทำแล้วก็ทำเถอะไม่ขอยุ่งด้วยกันละกัน
จะไปร้องกองปราบไปอะไรก็ได้ตอนนี้รวบรวมหลักฐานอยู่เหมือนกัน
ถ้ามันต้องมีการดำเนินการทางกฎหมาย
คุณบินยังคงยืนยันคำเดิมนะคะว่าทุกอย่างที่ทำบริสุทธิ์ใจจริงๆค่ะ นะคะ คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมจำได้